เผินแล้วเหมือนเหมือนงานมาราทอนเปิดตัวช่วงเช้ามืด
วิ่งท่ามกลางความมืดแต่ดูไปดูมาอ้าวนี่คืองานประชดหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เขาบอกว่านักกีฬาเวลาไปวิ่งแถวนี้ไฟมันไม่มี
เขาก็เลยจัดไฟแบบนี้เลยให้คุณผู้ชมดูคลิปค่ะ
อันนี้โอลิมปิกเปล่ามีจุดคบเพลิง โอลิมปิก
ลิมปิกมีครบเพลิงเดียวค่ะทำไมเยอะ

เพราะจะเห็นว่าข้างทางมืดมาก
จะมาวิ่งคนเดียวก็เปลี่ยวก็น่ากลัว

เป็นการประชดหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

มีเสาแต่ไม่มีไฟนะคะ
ชาวบ้านและนักวิ่งรวมตัวเป็นร้อยค่ะ
ออกวิ่งตามท้องถนนระยะทางสองกิโลเมตร

แต่ละคนก็ถือคบเพลิงด้วย
ถ้าใครไม่มีครบเพลิงก็เปิดไฟแว๊บ
รถก็เปิดไฟแว๊บให้แบบนี้นะคะ
นี่คือกิจกรรมวิ่งคบเพลิงท่ามกลางความมืดค่ะ
ถนนนี้ชื่อว่าถนนพุทธภูมิอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
เขาจัดกิจกรรมช่วงหัวค่ำเมื่อวานนี้
เป็นการส่งสารไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เขาบอกมาแก้ไขปัญหาหน่อยสิ

แต่ทำไมไฟฟ้าไม่ส่องสว่างล่ะ

เขาอยากจะให้ทำหน่อยเพราะช่วงเย็นเย็นชาวบ้าน
และคนที่เขามาวิ่งออกกำลังกายเนี่ย

มันเป็นอุปสรรคต่อการออกกำลังกายและสัญจรยามค่ำคืน
ถ้าสมมุติว่ามีคนวิ่งด้วย

เกิดเป็นอุบัติเหตุขึ้นมาได้ง่ายเลย

ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยจัดอีเวนต์นี้ขึ้นมาเป็นการแสดงพลัง
ถ้ายังไม่แก้ไขจะทำกิจกรรมแบบนี้อีก
ทำไปเรื่อยทำเป็นระยะ
ทำให้สังคมรับรู้จนกว่าจะมาซ่อมไฟค่ะ

กำลังจะบอกเลยว่าโอ้โหเสาไฟทำอย่างสวยเลย
แล้วไม่ไม่มีไฟสักต้นเลยเหรอคะ ไม่มีค่ะ อาจอาจจะสวยมากจน
จนกินไฟไฟก็เลย อ๋ออย่างนั้นเลย
หมดเร็ว หลอดหมดเร็วหรือว่าดับเร็วอะเดี๋ยวรอการชี้แจงแล้วกัน หมดเร็วค่ะ
รอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาแก้ไขให้หน่อย